มาดูอีกหนึ่งกรณีเด็กสี่ขวบเหมือนกันค่ะ
แต่นี่คือที่จังหวัดนครพนมนะคะ
ต้องการจะให้ลูกอายุสี่ขวบเข้าเรียน
เพราะว่าถึงเกณฑ์ที่จะต้องเข้าเรียนโรงเรียนอนุบาลแล้วนะคะ
แต่ปรากฏว่าทางโรงเรียนบอกว่า
หนูน้อยคนนี้จะต้องไปตรวจเลือดก่อน
ก็เลยเกิดคำถามตามมาว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ของเด็กหรือเปล่า

ในปัจจุบันมีเด็กจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ
ละเมิดสิทธิ์ในเรื่องของการศึกษานะคะ
จึงมีการเร่งผลักดันในเรื่องของการออกกฎหมาย

ว่าจะเร่งผลักดันให้แล้วเสร็จภายในหกเดือนนี้ค่ะ

รับว่าประชาชนส่วนใหญ่ยังมีทัศนคติด้านลบ
กรณีการตรวจเลือดเด็กอายุสี่ขวบ
เพื่อแลกกับการเข้าเรียนในโรงเรียนที่จังหวัดนครพนม
ไม่ใช่กรณีแรกที่เกิดขึ้นในสังคมนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีนักศึกษาพยาบาลปีสาม
สุดท้ายต้องไปเริ่มต้นหาที่เรียนใหม่

ยังมีปัญหาเรื่องของสถานที่เรียนไม่ยอมรับค่ะ

ที่มีการรับสมัครการเข้าเรียนก็จะมีเงื่อนไขว่าขอให้แกนนำผู้ติดเชื้ออย่างที่เป็นข่าวก็คือว่าไปตรวจเอาพาลูกไปตรวจซะก่อน
ถ้าไม่ติดก็จะได้มาเข้าเรียนอะไรอย่างนี้นะอารมณ์ประมาณนั้น
แต่จริงแล้วเนี่ยไม่ว่าจะติดหรือไม่ติดเนี่ยในระดับนโยบายก็พูดอยู่แล้วเนาะว่าเด็กทุกคนจะต้องได้เข้าเรียนนะครับ
อันนี้ประเด็นที่ผู้ติดเชื้อเจอทีนี้ก็ต้องถามบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กโตเนี่ยเราเจอกันอยู่เป็นระยะระยะ
เท่าที่ผมมีข้อมูลอยู่ในในมือเนี่ย ก็มีประมาณเกือบสิบรายที่ที่เด็กไม่ได้ไปเรียนนะครับแล้วก็ บางคนเนี่ยเพื่อนผมบางคนเนี่ยก็ขี้เกียจสู้รบปรบมือนะครับเพราะว่าก็ที่นี่ไม่ให้เรียนก็ไปหาโรงเรียนใหม่
ณะอนุกรรมการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิด้านเอดส์ภายใต้กรรมการเอดส์ต้องเร่งผลักดันให้มีกฎหมายคุ้มครองสิทธิด้านเอดส์โดยเฉพาะซึ่งจะเร่งให้แล้วเสร็จภายในหกเดือนนี้ค่ะ ล่าสุดนายอำเภอปลา
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัว
รวมถึงชี้แจงเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ
เพื่อทำความเข้าใจกับผู้นำในชุมชน

ไม่ให้ได้รับผลกระทบต่อความเป็นอยู่
โดยได้ประสานไปยังผู้นำชุมชนท้องถิ่น
ให้ความสำคัญดูแลกลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้
ไม่ให้เกิดปัญหาในลักษณะนี้ขึ้นอีก
ด้านนางนภาเศรษฐกรอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน
ก็บอกว่ากรณีสถานศึกษาจังหวัดนครพนม
บังคับเด็กตรวจเลือดก่อนเข้าเรียน
ถือว่าละเมิดสิทธิ์เด็กค่ะโดยเฉพาะอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิ์เด็ก
เป็นสัญญาด้านสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ
ที่ได้รับความเห็นชอบมากที่สุดในโลกนะคะ
ทุกประเทศในโลกได้ให้ศัตยาบันที่ระบุชัดเจนว่า
เด็กทุกคนมีสิทธิที่จะได้รับการพัฒนา
ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพและมีภาวะโภชนาการที่เหมาะสม
โดยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ประเทศไทยได้ให้สัตยาบันอนุสัญญาฉบับนี้ค่ะ
ระบุรายละเอียดของสิทธิขั้นพื้นฐานต่างไว้ว่า
ทุกประเทศต้องรับประกันเด็กในประเทศของตน
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดสิทธิของผู้ป่วยเอด
แต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่ากรณีเด็กวัยสี่ขวบที่จังหวัดนครพนม
ทางโรงเรียนรับน้องเข้าไปเรียนแล้วนะคะ